คือเขาบอกว่าเป็นวิธีการของมิจฉาชีพ

แล้วเขาหลอกเอารถไปสามคัน
พอดิฉันเห็นพาดหัวข่าวนี้แล้วก็แปลกใจดังนะ

ผู้เสียหายเนี่ยคือคุณบุญตาพาณิชย์
อายุห้าสิบปีเป็นเจ้าของอู่ซ่อมรถ
ในพื้นที่ของอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำ

ค่อยฟังค่อยไล่เรียงไปนะคะ

ผู้หญิงคนหนึ่งคืออังคณาอายุสี่สิบสามปี

เช่าวันหนึ่งเนี่ยห้าร้อยบาทอะห้า สี่ ยี่สิบอะสองพัน

ถัดมาอีกสี่วันคือวันที่สิบสามมกราคมค่ะ

นำรถมาคืนแล้วก็ขอเช่ากระบะ

บอกว่าโอ๊ยรถยนต์มันใช้ขนของไม่สะดวก
เพราะเธอทำอาชีพขายผลไม้ดอง
ทีนี้รอบนี้ทำสัญญาเช่ารถกระบะนะเจ็ดวัน

จ่ายตังค์ทันทีห้าพันหกร้อยบาท
ทีนี้ทำยังไงทางด้านเจ้าของคิดว่า

นางสาวอังคณาเนี่ยไม่ได้เอากระบะมาคืนนะคะ

วันละแปดร้อยเอาก็จ่ายไปพันหก

เลยไปสี่วันไม่เอามาคืนสักทีนึง

นางสาวอังคณาอ้าวมันเกินมาใช่ไหม

ตัวนางสาวอังคณามาขอเช่า

คุณผู้ชมรวมรวมแล้วความเสียหายเนี่ย
รถนะสามคันนะคะสรุปแล้วเนี่ย
มูลค่าเนี่ยหกแสนกว่าบาท
แล้วเมื่อวันที่ยี่สิบสามมกราคมเนี่ย

เอกใจว่าทำไมคนเดียวเช่ารถตั้งสามคัน

หลังจากนั้นติดต่อไม่ได้เลยค่ะ
รถกระบะเนี่ยผมจะไม่ให้จะจะไม่ให้ใครใครเช่า อ่าผมก็คิดว่าเขาเป็นคนซื่อๆเป็นคนซื่อๆเป็นคนที่ว่าไม่น่า
จะมาไม่น่าจะมีพิษภัยอะไรอ่าเราก็เลยให้รถกระบะไปคันคันที่สองเขาบอกว่ารถรถยนต์ที่เขาเอามา
ขับมอไซค์มาเออเขาขับมอไซค์มา
ก็เห็นลูกก็เออเอาช่วยเหลือกันไป

คือว่าเขาจ่ายเงินดี
เขาก็จ่ายเงินดีจริงเกินก็รถมันไม่พอใช้
คือจะธุรกิจใหญ่โตขนาดนี้นะนี่ถึงจะถึงจะต้องใช้รถเยอะขนาดนั้น
โอ้โหทีนี้ทางฝั่งผู้เสียหายเขาบอกท้อเลยนะเจอไปแบบนี้
เพราะว่ารถที่เขาเอาไปเนี่ยมันมีอยู่คันหนึ่งเป็นรถญาติด้วย
ทีนี้ก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจแล้วนะคะ
แล้วมีการไปสืบประวัติดูคุณผู้ชมปรากฏว่านี่คือมิจฉาชีพนี่
เคยก่อเหตุแบบนี้ตอนตุลาปีที่แล้วที่สกลนคร
แล้วตอนนั้นน่ะจำได้เลยไทยรัฐเจาะประเด็นของเราก็
นำเสนอข่าวนี้ไปเมื่อวันที่สามพฤศจิกาปีที่แล้ว
ตอนนั้นยังจับตัวไม่ได้แล้วนี่
เพราะฉะนั้นฝากตำรวจในพื้นที่ด้วยนะคะ
ช่วยหน่อยตำรวจสพเมืองบุรีรำช่วยตามตัวคนร้าย

ใช่ค่ะคุณผู้ชมติดตามข่าวสารกันมาประมาณชั่วโมงนึงแล้ว
ขอบคุณล่ามภาษามือด้วยนะคะอาจารย์ไพรวัลแสงสุนทรค่ะ